วันนี้ทำให้สวนลุมนั้นคึกคักคนโอ้โหแตกตื่นเพราะว่าท่านนายกเนี่ย
ไปสวนลุมไปเยี่ยมเยี่ยมประชาชนไปลำไทยเก๊ก
ออกกำลังกายไปถ่ายรูปเซลฟี่กับประชาชน
วันนี้ไม่ได้ไปทำเนียบแต่ว่าไปตรวจราชการที่สวนลุมพินี
คุณผู้ชม จริงถ้าจำกันได้อะนายกเคยมีนโยบายนี่ว่าทุกวันพุธอะ
จะให้ข้าราชการออกกำลังกายตอนนี้ยังออกกันอยู่หรือเปล่า?
ไม่รู้สิฮะนะฮะเนี่ยฮะก็เต้นอาราบิกกันไปโอ้ย
คนก็แตกตื่นคนไปวิ่งก็แฟนคลับท่านก็เนี่ย
อายุอนามก็เนี่ยฮะลำไทยเก๊กแล้วนะ
นายกมาลำเต็มยดเลยเหรอคะใส่สูตรมารำไทยเก๊ก
คือเมื่อเช้านี้ผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
พร้อมกับทีมงานก็ไปตรวจเยี่ยมราชการที่สวนลุมพินี
ไปดูความเรียบร้อยนะฮะไปพบปากกับประชาชนที่ไปออกกำลังกาย
แล้วก็อย่างที่เห็นไปร่วมลำไทยเก๊กด้วย
กับทางด้านของสมาคมเสียงเล้งไทเก๊ก
แล้วก็เต้นแอโรบิกด้วยกับเพลงเตางอยด้วยนะ
แล้วก็ชมรมแอโรบิกก็เต้นกันสนุกสนานทีเดียวนะครับ
ท่านนายกยังบอกประชาชนที่ไปออกกำลังกายบอกว่ายืนยันนะ
ประชาชนที่สวนลุมพินีบอกว่าที่มาวันนี้แค่มาเยี่ยมชาวกรทม.
ไม่ได้มาหาเสียงนะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองนะ
คือต่อไปนี้ไม่ว่านายกไปที่ไหนก็ต้องก็ต้องพูดแต่ประโยคนี้ค่ะ ท่านพูดบ่อย

ได้มาหาเสียงมาหาประชาชน
วันนี้ไปเยี่ยมชาวกรทมหลังจากไปเยี่ยมชาวต่างจังหวัดมาแล้วนะฮะ
หลังออกกำลังกายเสร็จท่านนายกก็ได้มีการพูดคุยสั่งการกับ

ผู้ว่ากรทมก็สั่งการให้ปรับปรุงภูมิทัศน์ให้มันสวยงามกันหน่อยนะฮะ
เช่นที่นั่งแล้วก็ร่มต่างให้มันเป็นสีเดียวกัน
เหมือนกับสวนทั่วไปในต่างประเทศที่ทำกัน
แล้วก็มีการจัดซุ้มดอกบงดอกไม้ให้เป็นสัดส่วนให้มีความสวยงาม
แล้วก็จัดเรื่องของที่จอดรถให้มันเป็นระเบียบกันหน่อย

จากนั้นท่านนายกก็ไปตรวจเยี่ยมนะฮะ
ก็เดินทางจากศรีลมไปยังหัวลำโพง
ซึ่งเป็นการเดินทางร่วมกับประชาชนทั่วไปนะครับ
นี้ก็มีชายสูงวัยปั่นจักรยานปั่นมาทักท่านขึ้นมาบอกว่า
ท่านอยู่นานนะเป็นนายกต่อไปนะแบบนี้นะฮะ
ท่านก็ขอบคุณอวยพรแล้วก็อวยพรกลับว่าให้ถูกหวยแล้วกันนะ

ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองกับเรื่องการหาเสียงหรอก
คือได้เห็นลงพื้นที่คือนายกไปหาประชาชนนะคะไม่ได้ไปหาเสียง ประมาณนั้น
แต่ก็รอดูเหมือนกันนะอยากเห็นเหมือนกันว่าถ้าท่านไปหาเสียง

เออก็รอดูกันต่อไปแต่ทุกวันนี้หาประชาชนนะคะย้ำกันไว้